สำหรับเรื่องของความร้อนคลื่นโทรศัพท์มือถือก็พูดกันมานานแล้วแหละ
มันมีอันตรายต่อคลื่นสมองมันร้อนวางไว้ข้างหัวแล้วจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
แต่มีคลิปที่แชร์กันล่าสุดช่วงนี้ว่อนอีกรอบนึงบอกว่า
ไปวางไว้ป๊อปคอนเนี่ยถึงกับปรึ๊บโป๊ะแตกออกมาได้เลย

เล็ดข้าวโพดวางไว้ต่อโทรศัพท์มือถือ

ขนาดที่แบบจะสามารถที่จะทำให้ป๊อปคอร์นเนี่ยทำได้เลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ชาวเน็ตแห่แชร์การระบุข้อความว่า

คนที่ได้ชมคลิปเนี่ยก็วิจารณ์ถึงอันตรายจากโทรศัพท์มือถือนะคะ

คลื่นความ ร้อนที่ส่งมาจาก โทรศัพท์เนี่ยอันตรายมาก Oh, j'adore.
แนะนำเลยให้เลิกวางโทรศัพท์ไว้ตรงหัวนอน
ขณะที่บางส่วนก็เอ๊ะมันดูแปลกนะคลิปนี้

ดูจากยุคของโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในคลิปนี้แล้ว

น่าจะเป็นรุ่นแรกของหลายคนนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
ตรวจสอบถึงที่มาของคลิปนะคะ
พบว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้วนะคะ

ไอ้เก่านี่ไม่สนใจล่ะมันจริงหรือเปล่า

แล้วก็เป็นคลิปไวรัลค่ะพี่หนุ่ย
จัดทำขึ้นใช้โฆษณาสินค้าของเขา

ให้ผู้คนวิจารณ์ผ่านสื่อออนไลน์

โถ คือสร้างเรื่องขึ้นมาอืม
ให้ดูว่าคลื่นมือถือน่ากลัว

เอาไว้สื่อสารผ่านการ

ทีมงานได้โยนข้าวโพดที่คั่วสุกแล้ว
ลงไปบนโต๊ะฮะจากนั้นใช้เทคนิคค่ะ
ลบเมล็ดข้าวโพดบนโต๊ะออกไป

เมล็ดข้าวโพดสุกเนี่ยกลายเป็นข้าวโพดคั่ว

เขาใช้เทคนิคการทำให้รู้สึกว่ามัน

ด้านอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
นักวิชาการจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เช่นเดียวกันก็บอกว่า
คลื่นไมโครเวฟจากโทรศัพท์มือถือ

อันตรายขณะที่จะคั่วข้าวโพดให้สุก

เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ดรชาญชัย

ผ่านการบรรยายเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า

ระบุแบบนี้ฮะ คลื่นโทรศัพท์มือถือ

ตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน
แต่หากใครที่กลัวว่าจะได้รับอันตรายจากความร้อน
แนะนำว่าให้ใช้โทรศัพท์แค่พอจำเป็น

นี่ก็เป็นรายงานทางวิชาการที่อ้างอิงมา
ตอบรับกับคลิปนี้ที่อยู่กลับมาฮิตกันใหม่
ทั้งๆที่ เจ็ด ปีแล้วนะเนี่ย ข่าวมั่วนะครับ นี่จริงๆเราสังเกตโทรศัพท์มือ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ แน่นอน เอาล่ะ ฮัลโหลโมโตค่ะ